คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
อย่าว่าแต่ผู้หญิงนะหลายคนนะแม่บ้านภรรยาทั้งหลาย
แม่ลูกอ่อนอย่าเอาแต่บ่นว่าตัวเองเลี้ยงลูกจนเหนื่อย
ดูผู้ชายคนนี้ซะก่อนคุณพ่อเขาก็เหนื่อยไม่แพ้กันนะคะ
ควายอะไร มึงควายอะไร เดี๋ยวนะ ว่าไม่
เมียถามเมียถามควายอะไร ควายอะไรตอนเห็นคุณคิดว่าอะไรอะ

คนนึงอุ้มอีกคนมีอีกคนนึงอาจจะแฝดหรือเปล่า
อยู่ในรถเข็นใช่ไหมแล้วพ่อก็เลยอะอุ้มหนึ่งคน
วัยรถเข็นหนึ่งคนเปล่าในรถน่ะไม่มีลูก

แบบนี้คุณพ่อไปนอนก่อน อาจจะเบลอร์เพราะเข้าเวรออกเวรมาใช่ไหม ใช่
ดูเสื้อแล้วเนี่ย ใช่ค่ะถูกต้องคุณก๊อฟคุณพ่อคงเหนื่อย
คือภรรยาจะไปซื้อของเสร็จแล้วจังหวะเนี่ย
คุณสามีค่ะคุณพ่อก็อุ้มลูกรอเมียซื้อของอะเนาะ
พอรอเมียซื้อของเมียเดินออกมาเห็นฮะลูกก็อยู่ในมือ
แล้วเธอไกวอะไรอะเออเข็นรถเข็นไกวอะไร
แล้วก็เลยถ่ายคลิปเอามาโพสต์ลงติ๊กต๊อกค่ะ
เอามาแซวสามีตัวเองแล้วก็บอกว่าเนี่ยชีวิตพ่อลูกอ่อน
แล้วสามีเนี่ยเป็นตำรวจต้องเข้าเวรเนี่ย
โอ้โหกว่าจะเลิกมันก็ดึกอะเขาบอกว่าเข้าเวรตีสี่ออกบ่ายสอง
เสร็จแล้วออกมาก็ต้องมาช่วยเลี้ยงลูกต่อ
เธอก็เอ็นดูไงเอ็นดูสามีแต่จะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะ
คืออย่างนี้เราดูแล้วเราเอ็นดูเราน่ารักได้
แต่ว่าต้องแนะนำว่าให้พี่เขาพักผ่อนให้เพียงพอ
เพราะว่ามันจะได้ดีต่อสุขภาพด้วยอันตรายเหมือนกันนะคะ

เดี๋ยวเผลอแบบลูกหลุดมือเขาคิดว่าลูกอยู่ในรถใช่ไหม
เออแล้วก็ไม่รู้เวลาขับลงขับรถไปทำงานอีกอันตรายนะ

พ่อก็อุ้มไม่ร้องไม่งอแงเลยนะฮะ